สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของหนูน้อยเด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่งนะครับ
นั่งรถไฟไปกับแม่แล้วก็พลัดตกรถไฟลงไปนะครับ
โชคดีที่ไม่เป็นอะไรอาการปลอดภัยนะครับ
โดยหลังจากที่ช่วยกันตามหาก็พบว่านอนอยู่ที่ป่าย่าริมทางรถไฟนะครับ

กรณีโซเชียลแชร์เหตุการณ์ที่เด็กชายอายุสามปี
หายไปขณะนั่งรถไฟเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับแม่
เมื่อช่วงค่ำวันนี้ต้องระดมเจ้าหน้าที่ค้นหากันจ้าละวัน
ด้วยความเป็นห่วงเพราะคิดว่าเด็กอาจจะตกรถไฟ

ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงก็สามารถค้นพบ
อยู่บริเวณป่าย่าข้างรางรถไฟวัดตะพังคี
ตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัย
นางสาวฟูรอบุญมาเลิศเปิดเผยว่า
เมื่อวานเธอและลูกชายสามคน
อายุเก้าขวบเจ็ดขวบและคนเล็กสามขวบ
พร้อมญาติญาติขึ้นรถไฟขบวนกรุงเทพปราจีนบุรี

เพื่อกลับบ้านที่บ้านคลองสิบเก้าตำบลโพรงอากาศ

ห้า ห่างจากประตูขึ้นลง
ส่วนลูกทั้งสามคนก็วิ่งเล่นกันตามประสาเด็ก

ก่อนถึงสถานีรถไฟย่อยโพรงอากาศ
ญาติบอกว่าใกล้ถึงสถานีที่จะลงแล้ว
เธอจึงเรียกลูกมาใส่รองเท้า

ชื่อเด็กชายธินพัฒน์รอดเจริญ

กระทั่งรถไฟวิ่งมาถึงสถานีโพรงอากาศ

สอบถามญาติก็บอกว่าไม่เห็น

สอบถามผู้โดยสารก็บอกว่าไม่เห็น
ก่อนที่รถไฟจะวิ่งออกจากสถานีโพรงอากาศ
จึงเดินไปบอกกับพนักงานขับรถไฟว่าลูกหาย
แต่คนขับก็บอกว่าหยุดรถไม่ได้
ต้องรอให้รถไฟไปหยุดที่สถานีบางน้ำเปรี้ยวก่อน
ตอนนั้นผู้เป็นแม่ร้องไห้เป็นห่วงลูก
พลเมืองดีก็ช่วยการติดต่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้
ก่อนที่จะไปแจ้งความกับตำรวจ
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้าน

กระทั่งเวลาประมาณสามทุ่มกว่า
ได้รับข่าวว่าเจอตัวลูกชายแล้ว

เขาก็สายหัวว่าเขาไม่เจ็บตรงไหนอะไรอย่างนี้
เขาจะนอนอย่างเดียว เขาง่วง
ขณะที่นายวสันฮวดเจริญชาวบ้านใกล้สถานีรถไฟ
ที่ได้เข้าไปช่วยตามหาเด็กกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
พบว่าเด็กนอนอยู่บริเวณป่าย่าริมทางรถไฟ
แล้วใช้มือตบยุงที่มาเกาะที่หน้าผาก
โดยไม่ได้ส่งเสียงเรียกร้อง ร้องไห้ หรือขอความช่วยเหลือแต่อย่างใด
สำหรับอาการของเด็กชายธินพัฒน์เบื้องต้น
ตรวจแล้วไม่พบอาการบาดเจ็บพบเพียงรอยยุงกัด
ขณะนี้ยังให้นอนรักษาอาการที่โรงพยาบาลไปก่อน
ส่วนสภาพจิตใจยังมีอาการนอนภาวะอยู่
และบอกว่าเจ็บบริเวณหัวและหลังซึ่งแพทย์จะสังเกตอาการต่อไป
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน